การเสียชีวิตของน้องต้าแงค่ะเด็กชายซูลุยผิวเด็กชายวัยสองขวบนะคะ
ชาวพม่าที่หายไปแล้วก็ตามหากันเก้าวันไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในไร่อ้อย
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็คือจมอยู่ในคูน้ำอยู่ในไร่อ้อยค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเราเล่ากันมาต่อเนื่องเมื่อวานนี้ได้เล่าคุณผู้ชมไปว่า
ทางพ่อแม่ของผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องต้าอแง
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกชายเขาเกี่ยว คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือ
ชายสติไม่สมประกอบชื่อว่าในฝนนะคะอายุสามสิบกว่าปีนี่แหละ
คือมีคนเห็นเหมือนกับว่าในฝนอยู่กับน้องต้าแงเป็นคนสุดท้าย
แล้วตำรวจก็บอกว่าเวลาตำรวจถามว่าศพของน้องต้าแงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ในฝนก็จะตอบได้ตลอด ในฝนเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือพรากผู้เยาว์
ทางทนายอนัญชัยก็ได้พาพ่อแม่ของในฝนเนี่ยค่ะไปร้องขอความเป็นธรรม
กับทางกองปราบแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากจะให้มีการรื้อคดี
รื้อสำนวนขึ้นมาใหม่เพราะเชื่อว่าในฝนไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องต้าแง โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่
รวมถึงพระสงฆ์ในพื้นที่ต่างมาเป็นพยานให้ในฝนกันเยอะมาก
ต่างก็บอกว่าวันที่น้องต้าแงหายตัวไปเนี่ยนะ เห็นว่าในฝนเนี่ยอยู่ที่วัด
เห็นว่าในฝนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่คือมีพยานสามารถบอกได้ว่าวันนั้น
เวลานั้นในฝนอยู่ตรงไหนครับแต่ว่าทางทนายอนัญชัยบอกว่า
ทางตำรวจเนี่ยค่ะ เรียกไปสอบปากคำบางคนสำหรับคนที่เป็นพยานให้ในฝนเนี่ยนะ
ในส่วนของพระสงฆ์เนี่ยทางตำรวจบอกว่าเหมือนกับพระสงฆ์ปกป้องลูกศิษย์
เพราะว่าในฝนเหมือนเป็นลูกศิษย์วัดอะก็เลยไม่ฟังคำให้การของพระสงฆ์สักเท่าไหร่
เหมือนกับว่าพระสงฆ์จะช่วยในฝนเพื่อให้พ้นจากการเป็นผู้ต้องหา
เราก็เลยส่งนักข่าวไปคุยกับพระสงฆ์ที่เขาเป็นพยานให้กับในฝนน่ะนะคะ
คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปเลยไปคุยกับพระที่วัดอำภาวัน
ท่านยืนยันกับนักข่าวของเราว่าไม่เชื่อว่าในฝนจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องต้าแง
ไม่เชื่อว่าในฝนจะเป็นคนพาน้องต้าแงเข้าไปในไร่
เพราะวันที่น้องต้าแงหายตัวไปคือสิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
ช่วงเวลาประมาณสิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยค่ะในฝนอยู่ที่วัดพระท่านบอกว่าท่านเป็นพยานได้
ฝนกำลังช่วยพระช่วยชาวบ้านจัดเตรียมสถานที่ที่ลานปฏิบัติธรรม
หลังจากจัดลานปฏิบัติธรรมเสร็จพระท่านบอกว่าท่านเป็นคนใช้ให้ในฝน
ขี่จักรยานไปซื้อกาแฟกระป๋องที่ร้านขายของชำข้างวัด
หลังจากที่ในฝนกลับมาก็มีชาวบ้านเข้ามานิมนต์พระให้ไปฉันเพลที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ที่อยู่ข้างวัดเพราะว่าอยากจะทำบุญหลังถูกรางวัลจากสลากินแบ่งรัฐบาล
ในฝนก็ตามพระไปด้วย พระท่านก็เลยยืนยันว่าในฝนอยู่ที่วัดตลอดอยู่กับพระท่านตลอด ครับ
ส่วนความพิการทางสมองของในฝนเนี่ยนะคะพระท่านก็บอกว่าในฝนสติไม่สมประกอบจริง
พูดจาไม่รู้เรื่องจริงในฝนเนี่ยจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกใครถามใครคุยอะไรด้วย
ในฝนก็จะเอาคำสุดท้ายของประโยคนั้นมาตอบครับพระท่านยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ
ถ้าถามในฝนว่ากินข้าวหรือยังฝนก็จะจำคำว่ายังได้คำเดียวก็จะตอบว่ายัง
ถ้าถามว่าน้องต้าแงเดินไปทางซ้ายใช่ไหม ฝนก็จะตอบว่าใช่ คือจำแต่คำสุดท้ายของประโยคคือจำทั้งประโยคไม่ได้อะ
ใช่ไหมอะไร อะไรแบบเนี้ยอืมพระท่านบอกว่าที่ผ่านมาพระในวัดถูกตำรวจสพสะยายสม
เชิญไปสอบปากคำที่โรงพักกันนะคะไปสองรูปค่ะและพระในวัดท่านก็ให้การไปในทิศทางเดียวกัน
ยืนยันเหมือนกับชาวบ้านว่าในฝนไม่ใช่คนก่อเหตุแน่แต่พระท่านบอกว่าตำรวจไม่เชื่อพระ
กล่าวหาว่าพระเนี่ยปกป้องลูกศิษย์เพราะว่าในฝนก็เป็นลูกศิษย์วัด บอกว่าพระน่าจะปกป้องลูกศิษย์
อยากให้ลูกศิษย์พ้นจากการเป็นผู้ต้องหาแต่พระท่านก็ยืนยันว่าในฝนไม่เคยเข้าไปในไร่อ้อยจริงนะ
เพราะว่าด้วยนิสัยของในฝนเนี่ยชอบมาอยู่กับคนที่ชอบให้เงินก็คือมาอยู่ที่วัด
นวดคลายเส้นให้พระพระก็จะให้เงินค่านวดอะไรแบบเนี้ยในฝนก็จะเอาเงินไปซื้อน้ำอัดลมกิน
ในฝนไม่ชอบเข้าไปในป่าอ้อยแน่ๆเพราะฝุ่นเยอะร้อนโดยเฉพาะจุดที่พบศพน้องต้าแงพระท่านบอกว่า
เป็นไปไม่ได้เลยที่ในฝนจะเดินเข้าไปเพราะในฝนกลัวน้ำ
ขนาดพระกับชาวบ้านจะให้ในฝนอาบน้ำต้องช่วยกันจับแบบทุลักทุเลอะ
ในฝนก็เลยไม่กล้าเดินไปใกล้จุดที่เป็นน้ำอะไรที่เป็นน้ำเนี่ยในฝนจะกลัว
ส่วนคำให้การของในฝนที่ตำรวจบอกว่าในฝนเนี่ยให้การกับตำรวจบอกทางตำรวจว่า
น้องต้าแงเนี่ยอยู่ตรงนี้ศพอยู่ตรงนี้ถามกี่ครั้งก็บอกได้เหมือนเดิมทุกครั้งแบบนี้
ทางพระท่านบอกแบบนี้ค่ะสาเหตุที่ทำให้ในฝนตอบแบบนั้นเพราะว่าในฝนตอบแต่อื้อจำแต่คำสุดท้ายไง
แล้วก็ช่วงที่ในฝนบอกตำรวจถึงจุดที่พบศพน้องต้าแงเนี่ยนะ
ชาวบ้านก็เข้าไปในป่าอ้อยพร้อมกับในฝนด้วยนะชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าตำรวจน่ะถามนำ
ตำรวจถามว่าศพน้องไปทางนั้นใช่ไหม ไม่ได้ถามว่าศพน้องอยู่ตรงไหน
แล้วเขาไม่ได้อธิบายบอกมาว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ใช่ถามว่าศพน้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ฝนก็ตอบไปว่าอือแค่นี้คือเหมือนกับคนสติไม่สมประกอบอะ
พระท่านก็เลยบอกว่าทำไมไปเชื่อคำแค่อื้อของคนสติไม่สมประกอบแบบนี้
คือปัญหาคือว่าพออื้อแล้วแล้วตำรวจไปดูแล้วเจอศพไง ใช่
เราต้องการคำตอบอะไรจากเขา เราไปถามเอาคำตอบที่เราอยากได้ไว้ประโยคสุดท้าย
อย่างเราถามว่าหนูกินข้าวหรือยังเขาจะตอบว่ายัง
ถ้าเราถามว่ากินข้าวแล้วเขาจะตอบกินแล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากถามว่าทางนี้ใช่ไหม
คำตอบที่เราอาจจะได้ใช่หรือบางครั้งจะตอบเป็นคำพูดของเขาที่เขาพูดประจำ

อือ เออมั่งอือมั่งตามภาษาของเขา
ตำรวจพาไป แล้วน่ะชี้นำให้เขาไป ถูกไหม ถ้าสมมุติพาไปเนี่ย แล้วให้คนชี้
จะเลี้ยวซ้าย ซ้ายฝนฝนก็เออดิเพราะมันเป็นคนเอออยู่แล้วไง
เขาว่าประมาณกิโลกว่าฝนมันหายไปยี่สิบนาทีเนี่ย
มันหายไม่ถึงยี่สิบหายไปจากเนี้ยมันขี่ไปเนี่ย
นึกสภาพว่ามันกลับมาพร้อมกับเบอร์ดี้สามหรือสี่กระป๋อง
แล้วถ้ามันหายไปหาต้าแงแล้วพาต้าแงไปหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วมันเอาเวลาที่ไหนไปซื้อเบอร์ดี้มาให้ฉันสี่กระป๋องสามหรือสี่กระป๋องอ่า
มันก็ช่วงเวลาแค่นั้นที่หายไปแต่เด็กมันหายนะ
มันหายตอนสิบโมงเขาว่าหายตอนสิบโมงหรือตอนเพล
แต่ฝนมันไปเก้าโมงกว่าซึ่งตอนนั้นไม่น่าจะเป็นตอนที่เด็กหาย
อืม ทีนี้ทางพ่อกับแม่ของในฝนหรือว่าทนายอนัญชัยที่ติดใจเนี่ย
ก็คือว่าคำว่าอือแล้วก็ไปเจอจริงศพอยู่ตรงนั้นจริง
ตามที่ฝนเจ้าหน้าที่ถามแล้วก็อื้อแล้วก็เจอศพจริงเนี่ยนะ
เป็นการมีศพอยู่แล้วแล้วเป็นการจัดฉากหรือเปล่าไงเขาสงสัยตรงนี้ไง
อ่าไม่ใช่ว่าฝนเป็นคนบอกอย่างถูกต้องชัดเจนว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปเจอแบบเป๊ะนะฮะ
คือในฝนเนี่ยตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจเขาสรุปคดีของน้องต้าแงนะ
คือ พรากผู้เยาว์ โดยบอกว่าในฝนเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าน้องต้าแงหรอก
แต่ว่านายฝนเป็นคนพาน้องต้าแงเดินเข้าไป พอเดินเข้าไปกลางไร่อ้อยที่สระยายสมสุพรรณบุรีเนี่ย
แล้วน้องต้าแงไปพลัดตกคูน้ำในฝนซึ่งเป็นคนกลัวน้ำก็ไม่กล้าลงไปช่วย ค่ะ
ก็เดินกลับออกมา อืมแต่เดี๋ยวตำรวจจะชี้แจงนะว่าตกลงแล้วในฝนเป็นผู้ต้องหา
หรือเป็นผู้ต้องสงสัยหรือยังไงกันแน่ตอนนี้ในฝนอยู่ไหนอะไรแบบนี้
แต่ว่าทาง ญาติญาติอะไรเนี่ยเขาก็มองว่าเหมือนกับตกเป็นแพ้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
พระกับชาวบ้านหลายคนยอมรับว่าที่ออกมาช่วยในฝนเพราะต้องการให้พ้นจากการตกเป็นผู้ต้องหา
ยืนยันว่าในฝนไม่ใช่คนก่อเหตุแม้หลายคนจะเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่นำตัวในฝนไปบำบัดและส่งต่อสาร
โดยสารจะตัดสินสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนั้นยังไม่มีใครรู้แน่ชัด
แต่ทุกคนไม่อยากให้ในฝนถูกดำเนินคดีไปถึงขั้นนั้น เพราะอยากให้ในฝนได้ใช้ชีวิตตามปกติสุข
ไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุให้น้องต้าแงต้องเสียชีวิต
นายสมจิตฉิมมาพ่อของในฝนบอกว่าที่ไปขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบและสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้รื้อคดี
ให้ตรวจสอบสำนวนใหม่เพราะลูกชายไม่ใช่ผู้ต้องหาตามที่ถูกกล่าวหา
ซึ่งหลังจากยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมไปแล้วยอมรับว่าก็ยังกังวลอยู่
อยากให้เจ้าหน้าที่ส่งตัวลูกชายให้กลับมาอยู่ที่บ้านเพราะเมื่อสองวันก่อนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ลูกชายบ่นกับพ่อกับแม่ว่าคิดถึงบ้านคิดถึงรถจักรยาน ใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลไม่มีความสุข
และระหว่างการรักษาตัวถูกผู้ป่วยที่อยู่ก่อนหน้าทำร้ายจนบาดเจ็บ
ซึ่งพ่อกับแม่ของในฝนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ในฝนได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วได้กลับมาอยู่ที่บ้าน
เห็นหมอที่ว่าคุมรักษาเนี่ยนะหมอผู้ชายบอกว่าแยกกันไปแยกกันมานอนใกล้ๆกันแยกไปแยกว่า
ทีนี้ฟังคำชี้แจงจากทางตำรวจกันบ้างนะคะพลตำรวจรีคมศักดิ์สุมังเกษตร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าในฝนยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะ
ในฝนเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย แต่ตอนนี้ ได้ควบคุมตัวในฝนไปรักษาที่โรงพยาบาล
เพราะว่าในฝนไม่ได้กินยาระงับประสาทตามระยะเวลาที่หมอกำหนด
ก็เลยกังวลว่าในฝนจะมีอาการหนักกว่าเดิม
ก็เลยตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พนักงานสอบสวนรวบรวมข้อมูลเพื่อจะส่งฟ้องต่ออายการ
ก็ส่งในฝนไปรักษาตัวก่อนซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
แล้วก็มีตำรวจก็ควบคุมอยู่ด้วย ยืนยันว่าการควบคุมตัวในฝนไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง
ไม่ได้รีบปิดคดีแต่ว่าแนวทางการสืบสวนมันมีข้อมูลที่ชี้นำว่า
ในฝนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องต้าแง่
แต่เกี่ยวข้องอย่างไรตำรวจยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยทำความเข้าใจใหม่อย่าเพิ่งตกใจ
ซึ่งจริงแล้วตำรวจเองก็ได้ปรับความเข้าใจกับพ่อแม่ของในฝนไปแล้วในระดับหนึ่ง
ส่วนกรณีที่ พ่อแม่ของในฝนพร้อมทั้งทนายอนัญชัยเนี่ยไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก็บอกว่าก็พร้อมที่จะพิจารณา ก็พร้อมที่จะตรวจสอบว่า
แล้วก็คุยกับทางผู้บังคับบัญชาต่อไปว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปดี
แต่วันนั้นที่แถลงสรุปการค้นหากันนั้น
ชาร์จเชิดนี่โอ้โหละเอียดยิบเลยนะ

ใช่ค่ะตำรวจก็ยืนยันว่ายังไม่ได้ปิดคดี